ตกลงเป็นหลักการไว้ยี่สิบสี่ ถึงยี่สิบเจ็ด เดิมยี่สิบหกนะฮะ
สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ว่าอภิปรายตอนวันที่ ยี่สิบสี่ ตอนเช้า
แต่ว่ารัฐบาลขอเลื่อนไปเป็นบ่าย พอเป็นบ่าย
ฝ่ายค้านก็เลยขอขยาย ไปยี่สิบเจ็ด ครึ่งวัน

ว่าจะมากกว่านั้นหรือน้อยกว่านั้น
ก็อยู่ที่จำนวนผู้อภิปรายแล้วก็อยู่ที่ การอภิปราย

ว่าเขาจะใช้วิธีคิดเวลาหรือ

ยังไม่โอน ถ้าเป็นถ้าเป็นอย่างนั้นก็ต้องโหวตวันที่ยี่สิบแปดใช่ไหม
ยังไม่ทราบว่าจะจบวันไหนครับ
แต่ว่าการลงมติก็ต้องลง

ลงมติในวันนั้นไม่ได้ตามรัฐธรรมนูญ
กระบวนการลงคะแนนนี่เรียงตามบุคคลทีละคน
นับตั้งแต่นายกตามญัตติเลยใช่ไหมคะท่าน?

รวมทั้งการอภิปรายก็ยังไม่ตกลงกันว่า

หรือจะอภิปรายทีละคน ครับ
อันนี้อันนี้ก็ก่อนถึงวันนั้นก็จะต้องให้ทั้งสองฝ่ายก็หารือ

ไม่มีสังกัดพรรคในช่วงการอภิปราย
สามารถอภิปรายได้ไหมคะท่าน

ก็ก็เป็นเรื่องของการตรวจสอบของฝ่ายค้าน

แต่ว่ากรณีที่สมาชิกไม่มีสังกัด

คือในสภานี่ใครอภิปรายได้ทั้งนั้น
โดยหลักการนะโดยหลักการโดยระเบียบโดยกฎหมาย
นี้ใครอภิปรายก็ได้ครับ